ตอนนี้เขาแชร์กันในโซเชียลอยู่ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่า
เป็นเงาของพระธาตุดอยสุเทพอยู่กลางปุ๋ยเมฆแบบนี้
เฮ้ยเหมือนแบบทำกราฟิกทำภาพอะไรเลยอะใช่ เออเฮ้ยโอ้โหนี่ฮะ
เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนครับของพระธาตุดอยสุเทพ
ในมุมมองที่แปลกออกไปเขาแชร์กันในเพจชมรมคนรักมวลเมฆครับ ค่ะ
ใครถ่ายแล้วเนี่ยดรวีระเดชทองสุวรรณเป็นอาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นเงาพระธาตุดอยสุเทพที่อยู่บนม่านเมฆอะ
กลางเมืองเชียงใหม่เมื่อแปดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ
เจ้าของภาพอย่างดรวิรเดชเนี่ยบอกเกิดไม่บ่อยนะแบบนี้
ถ้าเมฆไม่เป็นผืนลอยไม่ต่ำและลอยไม่ใกล้พอ
เฮ้ย เพราะตกลงนี่ภาพธรรมชาติเหรอ?จะไม่ได้เกิดภาพแบบนี้ครับ
เราอยากรู้ไงไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรเลยเหรอ
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ยอธิบายใน เฟซบุ๊ก ยืนยันว่านี่จริงนะ
อาจารย์เจษฎาอธิบายถึงการเกิดภาพเงาสะท้อนบนก้อนเมฆว่า
ส่องไปกระทบกับเมฆที่ลอยต่ำครับ
ที่มันคล้อยต่ำลงมาอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่
ทำให้มองเห็นเป็นเงาเป็นเงาของพระธาตุครับ
คือรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาก็บอกว่ามันต้องเหมาะสมจริงๆนะทั้งระดับ ก้อนเมฆและ สภาพอากาศ อา ค่ะ
ถึงจะได้เห็นภาพราวปฏิหารแบบนี้แต่เป็นภาพจริงครับ
แล้วสีมันสวยอะแบบชมพูม่วงฟ้าแบบนี้